ท่านผู้ชมครับตอนนี้เพจที่เป็นเพจของรายการช่องส่องผีเนี่ย
เขาออกมาชี้แจงแหละนะฮะหลังจากที่มีเรื่องราวกระแสสอบถาม
ตั้งข้อสงสัยมากมายโดยเฉพาะจากเพจดังอย่างแหม่มโพดำนะครับ
แล้วก็เพจพันธมิตรของแหม่มโพดำอย่างเพจแอนตี้สื่อรายการโทรทัศน์
บิดเบือนประวัติศาสตร์ชาติเขาตั้งข้อสงสัยเรื่องความเหมาะสม
ไม่เหมาะสมของการทำรายการของช่องส่องผีนะฮะแล้วก็การเปิดรับเงินบริจาคของรายการด้วย
อ่ารายการเนี้ยมีพิธีกรดังอย่างคุณบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณอ่า
มีอาจารย์เรนนี่นะแล้วก็เจมส์สารวุฒิที่เป็นพิธีกรกันนะครับ
จะโพสต์คลิปหรือว่าทำรายการเกี่ยวกับพิธีกรรมบทสวดชุมนุมเทวดานะ
การพูดจาเรื่องการมองเห็นอะไรต่างต่างนานาที่ก็อ่า
คนก็มองว่าเออมันก็แปลกอยู่เดี๋ยวลองดูสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ธัมมาสวนากาโล อายัมพะทันตา ธัมมาสวนากาโล
แหม่มโพดำก็ตั้งคำถามหลายข้อนะฮะอย่างเช่นอาจารย์เรนนี่ที่เป็นพิธีกรหลักเนี่ย
บอกว่าตัวเองเคยประสบอุบัติเหตุคอหักแขนหัก
ขาหักตายไปแล้วก็ฟื้นพอฟื้นมาก็เลยเห็นผี
แล้วยังติดต่อกับบุรพกษัตริย์หลากหลายพระองค์ได้อย่างนี้เหมาะสมหรือเปล่า
อาจารย์เรนนี่อ้างตัวเองว่าเป็นเทวดา แล้วก็บิดเบือนประวัติศาสตร์หลายอย่าง
สร้างความเชื่ออย่างพิษดารหลายอย่างจนชาวบ้านเนี่ย
นำสิ่งของประหลาดไปบูชาตามวัดหรือโบราณสถาน
แล้วก็หลอกขายเครื่องรางปลุกเสกบูชาผีอะไรพวกเนี้ยค่ะนะฮะ
แหม่มโพดำยังตั้งข้อสงสัยเรื่องการเปิดบัญชีบริจาคเงินซึ่งชื่อบัญชีเนี่ย
เป็นชื่อของบ๊วยเชษฐวุฒิหนึ่งในพิธีกร แล้วก็ใส่ชื่อในใบอนุโมทนาเป็นชื่อตัวเอง
เร็วนี้ก็จะไปเปิดมูลนิธิช่องส่องผีอีก
มันจะเป็นการทำให้ตรวจรากันยากขึ้นหรือไม่มันจะเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็มีชาวโซเชียลเยอะแยะแสดงความเห็นพร้อมกับตั้งข้อสงสัย
และจับผิดรายการหลายอย่างอย่างเช่นการถ่ายทำ
พิธีกรในการดำเนินรายการนะบอกว่ามองเห็นอดิตชาติ
อะไรพวกเนี้ยแล้วก็จะพูดถึงแขกรับเชิญ
เคยเป็นคนนั้นคนนี้มีอดีตบุรพกษัตริย์ของไทยหลากหลายพระองค์
ที่เขาเห็นแล้วก็อ้างว่าแบบนู้นแบบนี้นี่นะฮะ
แต่ว่าทีนี้นะคะทางเพจช่องส่องผี
วันนี้เขาออกมาชี้แจงเขาระบุว่าขอบคุณทุกท่าน
เราไม่คิดว่ารายการเล็กที่มีทีมงานไม่ถึงยี่สิบคน
จะทำให้เกิดกระแสสังคมทำให้ทุกคนร่วมกันลงมาเล่นข่าวโจมตีเรา
ขอเราอยู่ในที่ของเราและทำความดีต่อไปเถอะครับ
หากท่านใดไม่หยุด อยากเข้ามาชมเราก็เชิญที่กองถ่ายทำได้เลยครับ
แต่ถ้ายังไม่หยุดพูดความไม่จริงที่ทำให้เราเสียหาย
เราก็พร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งเราจะทำเท่าที่จำเป็นกับคนที่กล่าวหาเรา
จริงคนที่พิมพ์ตามอารมณ์โดยไม่ไตรตรองเชื่อตามที่อ่านมาเราเข้าใจ
และอโหสิกรรมให้ทุกท่านนี่นะคะคือทีมข่าวของเราอะค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ติดต่อขอสัมภาษณ์คุณบ๊วยเชษฐวุฒินะคะหนึ่งในพิธีกร
เขาก็ยืนยันว่าตัวเขาเองกับทีมงานบริสุทธิ์ใจในการทำความดี
อยากให้คนที่พูดดูรายการก่อนแล้วจะรู้ว่าจริงแล้วคนน่ากลัวกว่าผี
ส่วนประเด็นเงินบริจาคขอพูดทุกอย่างพร้อมกันทีเดียว
วันจันทร์ที่หกกรกฎาคมนี้ที่วัดสะเกดหลังจากทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนเก้าโมงเช้าค่ะเดี๋ยวจะแจกแจงเรื่องของเงินบริจาคอีกทีหนึ่งนะคะ อืม แม่
ช่วงนี้เรื่องเงินบริจาคเนี่ยนะก็เป็นประเด็นอยู่หลายอย่างนะ
ส่วนหนึ่งก็เขาก็ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดรับเงินบริจาค
ใช่ค่ะการเปิดรับบริจาคคือก็ต้องแจกแจงชี้แจงได้ว่าเงินที่รับบริจาคมา
เอาไปบริจาคต่อในลักษณะไหนยังไงนะคะ